การตรวจสอบคดี เรื่องเรื่องที่ ทุ่งใหญ่นะครับ
ก็ตอนนี้ผลการตรวจสอบได้เสร็จสิ้นแล้ว
ก็ได้นำเสนอผลการตรวจสอบไปยัง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด พิจารณา
ซึ่งท่านก็กำลังขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณา
เดี๋ยวถ้ายังไงท่านก็จะตอบปัญหาเอง
ก็ไม่สะดวกที่จะที่จะให้ข้อมูลอะไรตอนนี้
ครับ น่าจะวันอังคารหรือวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย

ในส่วนของกำลังใจของลูกน้องนะคะที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้พอรู้ว่าผลออกมาแล้วทราบว่าเป็นยังไงบ้าง คือ
ผู้บัญชาการได้ไปตรวจเยี่ยม แล้วก็ทานข้าวกลางวันกับทางตำรวจที่สภ.ทุ่งใหญ่
ทุกคนมีกำลังใจดีครับ แล้วก็ จะตั้งใจทำงานรับใช้ประชาชนให้เต็มที่ครับ
ขอให้ขอให้เป็นเป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชานะครับขอบคุณครับ